บนกระท่อมร้างบนเขาสูงนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก
ในการไปตรวจค้นถ้ำต่าง
แล้วก็บริเวณใกล้เคียงกับในส่วนที่
ทางผู้ต้องหาเองได้มีการสารภาพออกมาเมื่อคืนนี้

ไปดูไหมฮะไปดูหมายถึงคลิปตอนที่เจอตัวน้องจีน่าหน่อยนะครับ

เจ้าหน้าที่ไปพบเจอตัวน้องจีน่าเวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เพราะว่ามีชาวบ้านนะคุณนะ
ชาวบ้านคนในหมู่บ้านนี่แหละครับ
พยายามที่จะปูพรมในการค้นหาน้องจีน่า

บนเขาบนดอยใกล้กับถ้ำ
ที่ผู้ต้องหาสารภาพว่าพาน้องจีน่าไปปล่อยอยู่หน้าถ้ำ
และชาวบ้านก็ไปเจอน้องจีน่าที่กระท่อมร้างบนดอยสูง
ซึ่งห่างจากบ้านของน้องจีน่าประมาณห้าร้อยเมตร
หลังจากชาวบ้านชายคนนี้เจอน้องจีน่าเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยรีบวิ่งลงมาจากเขามาแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ

และเจ้าหน้าที่ก็ใช้เส้นทางเดินเท้าของชาวเขาเนี่ย

ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางที่มีความชันค่อนข้างมาก
ใช้เวลาในการเดินทางไป ยี่สิบ นาที

จึงไปพบตัวของเด็กคนนี้ฮะ
เมื่อตอนไปถึงตัวน้องจีน่าเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
กำลังนั่งเล่นขวดน้ำพลาสติกอยู่อยู่ตรงกระท่อมนี้
น้องไม่ได้มีท่าทีร้องไห้นะ
แต่สภาพตัวน้องคือมอมแมมเปื้อนโครน
แล้วตำรวจก็เลยรีบเอานมถั่วเหลืองให้น้อง
น้องก็ถือกล่องนมดูดแบบไม่วางเลยนะคะ
โดยมีการพูดคุยเราได้พูดคุยนะกับคนที่พบเจอน้องจีน่าเป็นคนแรก
อย่างที่บอกไปว่าเป็นชาวบ้านชายคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่เดินขึ้นมามาเจอตรงกระท่อมร้างแห่งนี้

เขาบอกว่าเมียเขาได้รับคำทำนายจากหมอผีในหมู่บ้าน
บอกว่าน้องถูกคนร้ายอุ้มไปซ่อนตัวอยู่ภายในกระท่อมร้าง
เขาก็เลยลองเดินมาค้นหาบริเวณที่เคยเห็นว่ามีการปลูกกระท่อมร้างไว้นะครับ
ดังนั้นพอมาถึงเจอจริงด้วย

เห็นน้องนั่งอยู่นั่งอยู่บนกระท่อมนี้

เล่นขวดน้ำที่ในขวดเนี่ยไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่แล้วสักหยดเดียวนะฮะ ใช่ค่ะ

ทีนี้ตัวเขาก็รีบตั้งสติเลยฮะ

แล้วก็ปล่อยน้องจีน่าอยู่ตรงนี้ก่อน
เพราะเชื่อว่าน้องจีน่าคงไม่หนีไปไหนนะครับ

จนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือน้องจีน่าไว้ได้นะฮะ
นี่ก็เป็นตอนที่เจอน้องจีน่านะใช่ค่ะ

แล้วก็คลิปเหล่านี้เจ้าหน้าที่ที่ถ่ายไว้เนี่ย
ก็ส่งไปให้ทีมงานข้างล่างทีมค้นหาข้างล่าง

แล้วก็ไทยรัฐก็ไปเปิดให้คุณแม่คุณพ่อของน้องจีน่าได้ดู
ว่าลูกของพวกเขายังมีชีวิตรอดปลอดภัยดีนะฮะ
คุณแม่เห็นภาพตอนที่น้องกำลังดูดนมถั่วเหลืองเนี่ยนะ
คุณแม่บอกว่าโอ้โหนี่คือชาวบ้านเขาเอานมไปสองกล่อง
แล้วนมนี้เป็นนมที่น้องดื่มอยู่แล้ว
ดูดนมใหญ่เลยคงจะหิว

แล้วก็ที่เราได้พูดคุยกับผู้เป็นแม่นะ
แม่ก็ตื่นเต้นมากนะครับ
แม่ไม่ได้ขึ้นมาที่กระท่อมร้างแห่งนี้นะฮะ
แล้วก็รออยู่ที่ศูนย์บัญชาการในการค้นหาด้านล่าง
พอเห็นคลิปแม่ก็ดีใจใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วคุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวขอให้เจอตัวลูกก่อนนะนะ

คือตอนนี้เห็นแต่คลิปเห็นแต่ภาพเคลื่อนไหว

เพราะว่าทำงานกันแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะ
คุณดูสิเด็กเนี่ยถ้าถูกปล่อยไว้บนป่าบนเขาคนเดียว
ตามคำรับสาภาพของผู้ต้องหา
ปล่อยไว้ตั้งแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำของวันที่ห้ากันยายน
อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงเที่ยงวันวันนี้
แล้วตอนที่เจอเนี่ยคือน้องไม่ได้มีท่าทีแบบร้องไห้หรือตื่นตนกตกใจ
น้องนั่งเล่นแบบนิ่งเลยค่ะ
แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องขยายผลต่อนะครับ
แล้วก็การที่น้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าเพียงลำพังจะเป็นอย่างไรนะฮะ
แล้วก็การเอาผิดผู้ต้องหาด้วยรวมถึงอาการของน้อง
เพราะตอนนี้มีการส่งน้องจีน่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่แตงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะส่วนตัวนายอาผะที่บอกว่าเอาน้องไปเพื่อที่จะไปเส้นสังเวยเนี่ยนะคะ
ก็ตอนนี้ตัวนายอาผะถูกควบคุมตัวอยู่นะคะ
อยู่ที่ศูนย์บัญชาการบ้านห้วยฝักดาบ

เดี๋ยวต้องรอฟังความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ